คะคนสมัยนี้นี่แปลกกันก็เยอะเหมือนกัน

คราวนี้จะพาไปดูที่ห้างแห่งหนึ่งที่บุรีรำ
ก็มีผู้ชายเนี่ยเขาก็ทำทีเหมือนกับ
จะเข้าไปซื้อในร้านโทรศัพท์ในร้านคอมพิวเตอร์

แล้วเปิดดูมันเป็นหนังโป๊คุณผู้ชม

ใช่แล้วจุดตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นเหมือนกับจุด
เอาตัวผลิตภัณฑ์มาเทสมาเหมือนกับมาโชว์นี่แหละค่ะ
แต่ว่าดูสิ คือ
อันนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้คุณ
แล้วดูแบบตั้งใจตั้งหน้าตั้งตานี่พนักงานเขาก็มาเตือนใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยพอเขารู้ เนี่ย นี่
เขาก็ดึงแฟลชไดรฟ์ออกแล้วก็เดินหนีไป
เป็นร้านขายมือถือร้านขายคอมพิวเตอร์ในห้างที่บุรีรำนี่แหละ
ทีแรกตอนที่ผู้ชายคนนี้เขาเดินมา

เขาก็เหมือนกับมาเป็นลูกค้าปกติเลยคือเดินดูสินค้า
แล้วพอมาถึงตรงจุดเนี่ยตรงจุดที่ โต๊ะที่ตั้งโน้ตบุ๊กเนี่ยนะคะ
ก็เนี่ยมาเปิดดูคนเดินไปเดินมาเยอะเลยอะ
ก็งงว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาเปิดหนังโป๊ดูแบบนี้
พนักงานในร้านเข้าไปเตือนก็ต่อว่านั่นแหละ
หลังจากนั้นเขารีบออกจากร้านหายไปเลยนะ
คนที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยก็ระบุข้อความไว้บอกว่าเตือนภัยโรคจิต

แล้วเข้ามาแต่ละทีชอบมองลูกค้าผู้หญิงคือจ้องอยู่นาน
และไอ้ที่สำคัญก็คือจุดตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์คือ

อันนี้เขาบอกนะเกือบวางมวยกัน
เสียดายที่มองหน้าไม่ชัด
นี่แหละค่ะที่บอกว่าสมัยนี้คนเรามันก็แปลกเยอะเนา
หรือว่าที่บ้านเขาไม่มีคอมพิวเตอร์เขามีแต่แฟลชไดฟ์
เขาก็เลยมาใช้ เอามาใช้ตรงนี้เอามาดูหนังโป๊ตรงนี้เลย